เป็นข่าวมาเมื่อช่วงสี่ห้าวันที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านที่สุพรรณบุรีคนหนึ่งนะครับ
ได้หายตัวไปอย่างเป็นปริศนา

ผู้ใหญ่ท่านนี้อยู่ที่เดิมบางนางบวชนะครับ
ซึ่งภรรยาเนี่ยบอกว่าหายไปจากบ้าน
ตั้งแต่สี่ทุ่มยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมานะครับ
ผู้ใหญ่อำนวยสัจเวทะอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตะบนเขาพระ
อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี

คืนนั้นยี่สิบสองอ่ายี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
ขับรถยนต์ซูซูกิสีน้ำเงิน

สุพรรณบุรีออกไปจากบ้าน
ภรรยาชื่อว่านางวาสนาสัจเวทะอายุสี่สิบแปดปี
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเดิมบางนางบวช

หลังจากหายไปสองวันแบบหายเงียบเลย

พกเงินสดทรัพย์สินมีค่าติดตัวไปด้วย
ภรรยาก็เกรงว่าจะเกิดเหตุร้าย

ปรากฏว่าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
มีชาวบ้านแจ้งว่าพบรถยนต์สีน้ำเงิน
ตกอยู่ในคลองริมถนนสายปากน้ำสายเก่า
ตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวชอืม
นี่ฮะคันนี้ ก็สีเดียวกันกับรถของผู้ใหญ่

แล้วสภาพที่ตกลงอยู่ที่คลองเนี่ยนะ

โผล่มาจากทางด้านท้ายนะที่โผล่ออกมานะครับ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ก็ ให้กู้ภัยเนี่ย เอารถยกมาลากขึ้นมานะครับ
ในรถตรงที่นั่งคนขับพบศพนายอำนวยสัจเวทะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองที่กำลังตามหาตัวกันอยู่ที่หายไปเนี่ย
คือในสภาพที่ศพนี่เริ่มเน่าเปื่อยแล้วอะ
บางส่วนของร่างกายเนี่ย คือเนื้อหนังหลุดไปแล้วเห็นกระดูกเลยนะครับ
ในรถมีโทรศัพท์มือถือตกอยู่หนึ่งเครื่องนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจพิสูจน์หลักฐานต่างนะครับ
แล้วหลังจากนั้นนางวาสนาภรรยาของผู้ใหญ่อำนวย
รวมถึงญาติญาติผู้นำชุมชนในพื้นที่ก็มาดูที่เกิดเหตุ
พอเห็นศพนี่โอ้โหทุกคนร้องไห้นะครับ
แต่ว่าพูดอะไรไม่ออก ใช่ ใช่คือซุดเลยอะ

วันนี้หกกุมภาพันธ์เนี่ย คือไปรถตกคลองอยู่ ใช่ไหม นะครับ ค่ะ ใช่
เกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายนะครับแล้ววันนี้ก็ทราบข่าวร้ายจริงนะครับ
ตำรวจสพเดิมบางนางบวชบอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าก่อนเกิดเหตุ
อำนวยเดินทางออกจากบ้านแล้วก็หายตัวไปแบบขาดการติดต่อ
รวมแล้วเป็นเวลาเก้าวันไม่สามารถติดตามตัวได้
ก็ไม่มีร่องรอยไม่มีใครรู้ว่าผู้ใหญ่หายตัวไปไหน
มาพบรถแล้วก็เจอศพในรถที่ตกคลอง
เบื้องต้นจากการตรวจสอบนะครับ
ไม่มีร่องรอยบาดแผลของการถูกทำร้ายนะครับ
สภาพศพก็ มีร่องรอยที่เกิดขึ้นเนี่ยก็น่าจะเกิดจากการตะเกียกตะกาย
เพื่อเอาชีวิตรอดในขณะที่รถตกน้ำส่วนกุญแจรถก็ยังคาอยู่ที่รถ
กระจกด้านข้างเนี่ยเปิดแต่เปิดแค่ประมาณหนึ่งคืบทั้งสองบาน
คาดว่าอาจจะพยายาม พยายามจะลดกระจกลงให้ได้
มันเปิดได้แค่นั้นนะครับไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรนะฮะ
แต่ว่าจะต้องส่งศพไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ว่าทางภรรยาเขาก็ ยัง ติดใจอยู่นะอยากจะเอาให้ชัดว่าประเด็นนั้นมันจะเป็นอะไรกันแน่
ระหว่างถูกฆาตกรรมหรือว่าเรื่องของอุบัติเหตุอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ อืม